มันจะลำบากอยู่ที่กินที่นอนเราเท่านั้นแหละ
ก็สงสารเขาแบบยังไงอะ
ก็ไปถามบางคนบางทีป้าก็ถามเขาก็บอกบางที
โดนโกงที่ดินมาโดนโกงที่นามา
ใครก็ช่วยไม่ได้เขาบอกเพราะว่าเขาไม่ไม่รู้กฎหมาย
แล้วเขาก็ไม่มีทนายฟงทนายความ

แต่คือแบบเราก็รู้ว่าเขาไม่มีที่อยู่จริง

เขามาถ่ายตังค์หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
น่าจะมีการจัดการให้ดี
ให้ดีกว่านี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็น
เป็นที่ที่เขาจะสามารถจะไปพัก

นี่นะฮะคัดกรองแล้วก็ลงทะเบียน
ว่าเป็นผู้เร่ร่อนจริงๆหา งานทำ

คนไม่ได้อยากจะอยู่ข้างถนน
แต่ว่าเขาไม่มีที่จะไป
ถ้าเป็นไปได้เราสามารถพัฒนาพื้นที่
ที่สามารถช่วยเหลือเขาได้จริงๆ

นี่คือส่วนหนึ่งเป็นเสียงสะท้อนจากคนเร่ร่อน

คนในสังคมที่มองคนเร่ร่อนในปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งรถปลดทุกข์ก็มีการนำเสนอเรื่องราว

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์

ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงบทสรุปในเรื่องนี้

เรามาดูเรื่องข้อมูลตัวเลขสถิติของคนเร่ร่อน
ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ

มีการรวบรวมข้อมูลสถิติตัวเลขนี้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
เรามาดูข้อมูลสถิตินี้พร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งคนเร่ร่อนที่มาใช้ชีวิตสาธารณะมีหลายประเภทด้วยกันค่ะ
เช่นคนเร่ร่อนคนไร้บ้านผู้ติดสุรา
ผู้ใช้ชีวิตสาธารณะหลับนอนชั่วคราว
ผู้พ้นโทษออกมาจากเรือนจำผู้ป่วยข้างถนน
ชาวต่างชาติเร่ร่อนหรือว่าครอบครัวเร่ร่อนนะคะ
และจากผลสำรวจก็พบว่าปัจจุบันนี้คนเร่ร่อนเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ
สถิติคนใช้ชีวิตในที่สาธารณะหรือว่าคนเร่ร่อน

มาดูกันนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีคนเร่ร่อนจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คนค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ขยับขึ้นไปนะคะ
มีคนเร่ร่อนจำนวน สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า คน
แล้วก็มีแนวโน้มจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
จากข้อมูลที่คุณอริยาได้บอกคุณผู้ชมไป

ถ้าเกิดว่าเราแบ่งเป็นคนเร่ร่อนเป็นชายและหญิง

มีคนเร่ร่อนเพศหญิงจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนครับ
และเป็นเพศชายนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ คนเร่ร่อนเพศหญิง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก คน
และเพศชายเพิ่มสูงขึ้นเป็น สองพันแปด คนนะครับ
จำนวนนี้โดยผู้หญิงนั้นนะครับ
เป็นผู้ที่ให้บริการทางเพศแถวเขตพระนคร
ซึ่งเป็นเขตที่พบคนเร่ร่อนมากที่สุดถึงห้าร้อยห้าสิบเก้าคนครับ
รองลงมาก็เป็นเขตบางซื่อแปดร้อยยี่สิบเอ็ดคน

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

มีคนเร่ร่อนเพศหญิงได้รับความช่วยเหลือจำนวน เก้าสิบสี่ คน
เพศชาย สองร้อยสามสิบสาม คน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนเร่ร่อนเพศหญิงที่ได้รับความช่วยเหลือ เจ็ดสิบเก้า คน
และเป็นเพศชายนะครับได้รับความช่วยเหลือไป สองร้อยสามสิบ คนครับ
โดยในกรุงเทพมหานครนะคะก็ยังพบคนเร่ร่อนจำนวนไม่มาก
ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบในกรุงเทพมหานครกับเมืองใหญ่ค่ะ
อย่างเช่นนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะคะ
ก็จะพบคนเร่ร่อนมากกว่า หกหมื่น คน

ก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะคะ

พบคนเร่ร่อนกว่า สามพัน คน
จากประชากรกว่า หก ล้านคน
หรือว่าแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ

จากกระทรวงการพัฒนาสังคม

และเราก็ได้เห็นว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกปี
หนึ่งเสียงสะท้อนที่ได้ฟังช่วงแรก

เราจะได้เห็นว่าคุณผู้ชมสะท้อนมาบอกว่า

คุณผู้ชมครับที่เรานำเสนอไป

ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคนไม่ได้ร่อนจำนวนมาก

ติดตามได้จากคุณสืบสกุลพันธ์ดีครับ

ลุยพื้นที่กันเต็มกำลังเลยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนเรื่องของปัญหาคนเร่ร่อน

เพราะวันนี้เราจะพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการแก้ไขปัญหาหลังจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

เรื่องของการแก้ปัญหาในวิธีการต่าง
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ท้องสนามหลวง
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญ
ซึ่งเป็นแหล่งพักพิงแหล่งพักอาศัย
ในบางขณะของคนเร่ร่อน

สำนักงานการสงเคราะห์และสวัสดิภาพสังคม
สำนักพัฒนาสังคมของกรุงเทพมหานครนะครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณงามจิตแต้สุวรรณหัวหน้าบ้านมิตรไมตรี

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับสวัสดีครับ

คิดว่าปัญหาคนเร่ร่อนในประเทศไทยหมดไปได้ไหมฮะ

อย่างที่นำเข้ารายการตอนนี้
ก็ยังคงมีจำนวนคนเร่ร่อนทวีตัวเลขขึ้นไปอยู่เสมอ ใช่ ขณะเมืองหลวงยิ่งใหญ่นิวยอร์ก นะฮะ
มีระบบการดูแลด้านสวัสดิการสังคมต่างๆมากมาย
แต่ จำนวนคนเร่ร่อนก็ยังคงมีอยู่และทวีขึ้นค่ะ ครับ
เช่นเดียวกันคิดว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็ประเทศไทยของเรา
ก็ยังคงจะต้องมีคนเร่ร่อนอยู่อะค่ะ

เพราะตราบใดที่ทั่วโลกยังมีอยู่ประเทศไทยก็คงยังไม่หมดนะคะอือฮึครับ
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงเองเนี่ยก็มีรูปแบบวิธีการ
ครับ อือฮึที่จะในเชิงของการป้องกัน นะคะ
โดยมีการประกาศพรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าห้า
ซึ่งคนเหล่านี้ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า
เป็นถูกที่เป็นถูกลืม
แล้วก็ถูกตีตาว่าเขาคือปัญหา
แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะคุ้มครองเขา
ฉะนั้นปัจจุบันนี้เรามีพรบคุ้มครองคนและที่พึ่ง

เราก็อาจจะมีแนวทางวิธีการ
ในการที่จะดูแลเขาในอนาคตได้มากขึ้น
วันนี้คุยกับสองหน่วยงานเพราะว่าสองหน่วยงานนี้จับมือกันไป
เดินทางไปด้วยกันในการแก้ไขปัญหาคนเร่ร่อน
เมื่อกี้เห็นตัวเลขในกรุงเทพสามพันกว่าคน
เอาแค่ในท้องสนามหลวงตรงนี้
บริเวณใกล้เคียงอย่างเช่นคลองหลอด
หรือว่าจะเป็นตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผม

แล้วก็ระแวกนี้ประมาณกี่คนครับ ค่ะ
ผลการสำรวจล่าสุดที่ทางเครือข่าย
ที่คนทำงานกับเด็กเร่ร่อนสำรวจ
เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็จะพบว่าในบริเวณสนามหลวง
ก็จะตกประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคน
บริเวณเจดีย์ขาวไล่เลาะไปจนถึงด้านคลองหลอด
ตรงนั้นอีกก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าคน
เพราะฉะนั้นในย่านบริเวณตรงนี้
ก็มีจำนวนคนเร่ร่อนประมาณ สามร้อย กว่าคนแล้วค่ะ
พี่งามจิตเราก็ยังเห็นอยู่ขณะเราจัดรายการอยู่
เขาก็มานั่งพักพิงอยู่ที่สนามหลวงแห่งนี้เยอะ

ว่าทำไมประเทศไทยถึงยังมีคนเร่ร่อนอยู่เยอะ
เอาในกรุงเทพมหานครก็ได้ที่เราใกล้ชิดอยู่ในขณะนี้ครับ

ค่ะ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้น
สาเหตุหนึ่งที่น่าจะชัดเจนนะคะ ครับ
ก็คือว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ย
การทำงานกับคนเร่ร่อนคนไร้บ้านเนี่ย
มีภาพของการทำงานที่ชัดเจนขึ้น นะคะ ครับ
มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน
ที่ทำงานในเรื่องของคนเร่ร่อนเนี่ย
มากขึ้นจับมือกันเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งครับ
เมื่อมีการจับมือกันเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งนะคะ
ดังนั้นข้อมูลต่างๆการสำรวจต่างๆเนี่ย
ก็มีความชัดเจนขึ้นมีความคมชัดขึ้น

แต่ว่าจริงแล้วเขาก็จำนวนประมาณนี้
อันนี้คงไม่ตอบอย่างนั้นซะที เดียวไม่ได้ ครับ
แต่เหตุผลของตัวเลขที่เพิ่มขึ้นชัดเจนขึ้น
ก็เพราะว่าเรามีการสำรวจร่วมกัน สม่ำเสมออืมครับ
แล้วก็มีการบันทึกสถิติข้อมูลสม่ำเสมอมากขึ้น
นะคะ อันนี้ก็ทำให้ตัวเลขเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น ครับอืม
หรือจะปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาครอบครัวอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมครับ?

เศรษฐกิจนี่แหละเป็นตัวบ่งชี้ให้เขาเนี่ยออกมาเร่ร่อน
ซึ่ง อดีตเนี่ยเขาเคยได้มีรายได้ ครับอือฮึ
มันก็ด้วยผันไปด้วยของเรื่องรายได้ไม่ เพียงพอ ครับ
ประกอบกับวัฒนธรรมทางครอบครัวหรือทาง ส่วนภูมิภาคที่อยู่ในประจำภาค นะคะครับ
ถ้าจะเคยได้ยินเนี่ย ในเรื่องของปอบ

แต่เขาเนี่ยออกมาเนี่ยซึ่งเขาพูดกับเราตลอดเวลาว่า
เขาถูกตีตาว่าเขาเป็นปอบ

ออกจากหมู่บ้านออกจากชุมชน ใช่ไหมคะ
ซึ่งตรงนี้มันจะเชื่อมโยงเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางศาสนาความเชื่อทางวัฒนธรรม
มันก็เลยต้องผันตัวเข้ากรุงเทพ
แล้วก็จะปกปิดฐานะตัวเอง
พออยู่นานไปเนี่ยค่ะมันก็จะกลายเป็น
ผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ ไป โดยที่ปริยายเลย อืม อา
คำนี้คือคำของคนเร่ร่อนคือผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ

เพราะว่าผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ
เราจะไปตีตาว่าเป็นคนเร่ร่อนกลุ่มเดียวไม่ใช่ครับ

แบ่งกลุ่มของคนที่ออกมาใช้ชีวิตตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยคือคนเร่ร่อน
ครับ ฉะนั้นคนเล่ร่อนเนี่ยไม่ใช่คนไร้บ้าน อ่าฮะ
เพราะว่าคนเล่ร่อนเนี่ยผันตัวมาจากภูมิภาค นะคะ ครับ
พอผันตัวจากภูมิภาคเสร็จเนี่ยจะกลับไปเนี่ย
อาจจะมีการขายที่ไปแล้วถูกเวนคืนที่ไปแล้วอะไรอาครับ
ตัวเองก็เลยกลายเป็นเล่ร่อน ถาวร ครับ
จนสู่ระบบของการเล่ร่อนและไร้บ้าน อ่า
ซึ่งกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะดูแลยากหน่อยในเรื่องของปัญหา
ส่วนคนไร้บ้านดูแลง่ายค่ะเพราะเจตนารมณ์อยากมีบ้าน

ฉะนั้นกลุ่มนี้เสริมเข้าไป
นะคะไม่ว่าจะเป็นกทมเสริมในเรื่องของอาชีพ

กรมพัฒนาสังคมเข้าไปดูในเรื่องสวัสดิการ
ส่วนในเรื่องของมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย
หรือพชก็ตามเนี่ยการเคหะก็ตาม

ฉะนั้นคนไร้บ้านจะดูแลได้รวดเร็วและง่ายขึ้นนะคะ

ครอบครัวเล่ร่อนเนี่ยก็คือเด็กเล่ร่อน
สมัยก่อนเนี่ยเราทำบัตรเนี่ย สิบแปด ปีครับ

เห็นไหมฮะมันก็จะมีเด็กเล่ร่อนครอบครัวเล่ร่อน
คนไร้บ้าน ครับ คนไร้บ้าน คนเร่ร่อน ไร้บ้านด้วย
แต่พอหลังๆเนี่ยเราเริ่มจะเปิดอาเซียน
ก็จะมีครอบครัวเพื่อนบ้านเรา โอ้

มีต่างชาติด้วย อ๋อฝรั่งก็มีเหรอฮะ อ๋อ ครับ ยุโรป มีค่ะ นะคะ จะมียุโรปมีต่างชาติ

แต่เนี้ยไม่แน่ใจว่าผอเนี่ยจะเจอกลุ่มไหนอีก หรือเปล่าเออผอ.

กลุ่มที่เจอเพิ่มเติมจากที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นำเสนอไปแล้วเนี่ย
ก็จะมีในกลุ่มของคนที่เจ็บป่วยค่ะ
จะมีในส่วนของคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต
นะคะแล้วก็ไม่ได้รับการบำบัดรักษาที่ต่อเนื่อง
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนิงซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นชัดเจนด้วย นะคะอืมครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นโรคเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะ
อย่างเช่นกลุ่มของคนที่ติด แอลกอฮอล์ ค่ะ อ๋อ
หรือที่เราเรียกกันว่า alcoholism อะไรพวก นี้ครับ

นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เป็นโรค ที่อย่างเช่นเอดส์อย่างนี้

เขาก็จะออกมาอยู่ในพื้นที่ สาธารณะเช่นเดียวกัน ครับ
ค่ะ คือคือกลุ่มที่มีความเจ็บป่วยนะคะทั้งกายและจิต พอ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่พอสมควรค่ะครับ

ก็เพื่อจะให้เข้าสู่ระบบการดูแลได้อย่างถูกต้องถูกต้องไหมฮะ
ถามหน่อยว่าคนเร่ร่อนที่เขาเอามาใช้ชีวิตในที่สาธารณะแบบนี้
พี่ทั้งสองท่านเนี่ยเคยเจอคนที่เขาใช้ชีวิตแบบนี้
มานานที่สุดในประมาณกี่ปีฮะ
ของพี่เจอเต็มที่ สี่สิบ ปี

ไม่ได้กลับบ้าน อยู่ อย่างนี้ อ๋อ ไม่ได้ กลับบ้านไม่ได้เลยเลย ค่ะ
กลางวันอยู่ที่ไหนกลางคืนนอนนั่น

มีโพยในการที่ว่าวันไหนเวลาใด
ที่จะมีผู้ใจดีผู้ใจบุญที่จะออกมาดูแลช่วยเหลือใช่ไหมคะ
พี่พูดถึงตรงนี้ก็ดีเรื่องของผู้ใจบุญ
เพราะมีคำถามมาในฐานะประชาชน
เราก็ยังเห็นคนเอาของมาแจกเอาอาหารมามอบให้กับ
บุคคลที่อยู่ในที่สาธารณะแบบนี้
จะเป็นการส่งเสริมเขาหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
อันนี้ก็จะมองได้หลายมุมด้วยกัน นะคะ ครับ
คือการทำงานกับคนเร่ร่อนหรือว่าคนไร้บ้านเนี่ย
วิธีการหนึ่งที่เราจะเข้าถึงเขาได้
นะคะก็คือว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเบื้องต้น ครับ
การที่จะเข้าไป ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน

หรือนำเขากลับสู่ชุมชนกลับสู่บ้านกลับสู่สังคมของเขาได้เนี่ย
วิธีการหนึ่งก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการเกื้อกูลกันในสิ่งที่เขา ขาดแคลนอ๋อ
เพื่อที่ว่าเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นมิตรกัน เราเป็นเพื่อนกันครับ
เราสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะ
เราก็เริ่มต้นจากการที่เราจะมอบสิ่งของ ที่จำเป็นสำหรับ เขาก่อน อ๋ อ
คือเพื่อเพื่อไปไปสำรวจ
เอา ง่ายๆคือไป สำรวจไป เข้าถึงเขาไปให้ เขาไว้เนื้อเชื่อใจ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการในการช่วยเหลือดูแล
คือโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กเร่ร่อนหรือคนเร่ร่อนเนี่ยนะคะ
การที่เราจะเข้าไปถึงเขาแล้วเกิดความไว้วางใจกันเนี่ย
ก็จะต้องสร้างสัมพันธภาพที่ ยาวนานแน่นแฟ้นจริงจังและจริงใจต่อกันนะคะ ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ก็มักจะถูกทำร้ายจาก บ้านครอบครัว ชุมชนและ สังคมอยู่แล้วอืม ครับอยู่แล้ว
ดังนั้นการสร้างความไว้วางใจการสร้างความเป็นมิตร
ก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการเป็นมิตรที่หยิบยื่นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้ก่อนครับ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าสองหน่วยงานทำงานเต็มที่
ในการแก้ไขปัญหาบุคคลเร่ร่อนเหล่านี้
แต่ว่าตอนนี้ยังติดปัญหาและอุปสรรคอะไร
หรือว่ามันต้องมีความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นอีกแค่ไหนขนาดไหนครับพี่งามจิต
ก็อย่างเช่นผอ.ลุงการดาว่านะคะ อันดับแรกที่เจ็บป่วย
ซึ่งบางครั้งเนี่ยคนเหล่านี้ไม่มีบัตร นะคะเพราะปกปิดฐานะตัวเอง ครับ
หรือแม้แต่ในเรื่องของการจะจะเปิดเผยหรืออะไรก็ตาม
ตรงนี้ เป็นที่หนักใจในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ซึ่งถ้าไม่มีเลข สิบสาม หลักเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะต่อยอดได้ อืม
ก็จะให้แค่ชั่วคราวคือสิทธิขั้นพื้นฐานในการเจ็บป่วยเดี๋ยวนั้น เฉียบพลัน ครับ

แต่ถ้าเกิดป่วยเรื้อรังเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ต้องอาจจะต้องขอความร่วมมือทางกทมหรือทางสาธารณสุข
หรือทางอะไรก็ แล้วแต่ มหาไทยอะไร เงี้ยช่วย กันมหาดไทยอะไรเงี้ยทุก หน่วย จริง
พอรุ่งยังยอมรับไหมฮะว่าปัจจุบันนี้คือหน่วยงานมันไม่ยังไม่ครบ
ยังไม่เป็นระบบมากหรือว่าพยายามเต็มที่แล้วนะ
ค่ะคือในเรื่องของการทำงานเป็นเครือข่ายเนี่ย
จะมองเห็นชัดเจนขึ้น นะคะ ในช่วง สามถึงห้า ปีย้อนหลังกลับไปเนี่ยค่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของทางภาครัฐอย่างของเราเนี่ยนะคะใน วันนี้ครับอืม
ทั้งสองหน่วยงาน หรือว่าหน่วยงานทางภาคเอกชน
หลายๆองค์กรนะคะแม้แต่หน่วยงานทางภาคประชาชน
หรือในส่วนของขอโทษนะคะทางวัด มัสยิดต่างๆเหล่านี้นะคะ
หรือว่าศาสนาเนี่ยก็เข้ามาช่วยกันดูแล
มีภาพของการทำงานร่วมกันเนี่ยชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ
แต่ก็ย้อนกลับไปที่คำถามแรกว่าปัญหานี้จะหมดไปได้หรือไม่
ทั้งสองท่านอาจจะสายหัวหน่อยว่ายังไม่หมดหรอกฮะ
แต่ว่าเราฟังแบบนี้แล้วเขากำลังพยายามช่วยกันอยู่
แล้วก็แน่นอนที่เรานำเสนอไปตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะฮะ
สะท้อนทั้งปัญหาสะท้อนทั้งการช่วยเหลือดูแล
ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้แม้จะไม่หมดไปจากสังคมไทย

แต่เชื่อเถอะครับว่าตอนนี้หน่วยงานเขาดูแลกันเต็มที่
วันนี้ขอบคุณมาสะท้อนได้ในช่วงเวลาที่ไม่มากนัก
แต่เราติดตามเรื่องนี้มาตลอดทั้งสัปดาห์แล้ว
ขอบคุณทั้งผอ.รุ่งแล้วก็พี่งามจิตด้วย
ขอบคุณครับ เราเห็นทั้งสองท่านยังทำงานกันอย่างเต็มที่ สวัสดีค่ะ

ช่วงหน้ายังมีความทุกข์ความเดือดร้อนจากประชาชนอีกเยอะ

เดี๋ยวกลับไปเจอกับคุณทัศนัยและคุณอาริยาสักครู่ช่วงหน้าครับ